ติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับ
วันนี้ดูเหมือนว่าโผล่การแต่งตั้งคอรมอชุดใหม่ของพลเอกประยุทธ์

ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกวันนี้ได้ออกมาระบุถึง
ผู้ที่ไม่นึกถึงบุญคุณของสถาบัน

ในโอกาสที่เปิดกองบัญชาการกองทัพบก
ให้นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งถึง
รวม หกสิบสอง คนจาก สิบเก้า โรงเรียน
ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
หลังปรับปรุงหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหาร
โดยเฉพาะการรู้เท่าทันโลกโซเชียล

อยากให้โรงเรียนสอนประวัติศาสตร์มากขึ้น
เพราะตนักดีว่ามีชาติไทยได้ทุกวันนี้
เพราะมีสถาบันพระมหากษัตริย์
และใครก็ตามที่ไม่นึกถึงแผ่นดินเกิด
ก็ไม่ควรที่จะอยู่ในประเทศนี้
เราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหลายต่อหลายเรื่องนะครับเขาบอกเลยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมีความสำคัญยิ่งกับประเทศไทยนะฮะใครก็ตามที่ไม่นึกถึงแผ่นดินเกิด ไม่นึกถึงบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ไม่สมควรจะ

ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติ
มีรายงานว่ามีรายชื่อรัฐมนตรีของพักภูมิใจไทยสองคนถูกตีกลับ

ซึ่งเสนอให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เนื่องจากมีปัญหาผัวพันเกี่ยวกับโครงการบ่อบำบัดร้าง

ซึ่งรื้อกันมาห้ารอบใช้งบประมาณกว่าสามร้อยล้านบาท
และนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล
ซึ่งมีชื่อนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์

ลุกที่สอบประกอบ หนึ่งพันสองร้อย ไร่
ซึ่งสารตัดสินถึงที่สุดแล้วว่ามีความผิด
ขณะที่เจ้าตัวไม่กังวลใจเชื่อไม่มีปัญหา

ในพื้นที่อำเภอเสริงสางและอำเภอคอนบุรีจังหวัดนคร
จะได้รับทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด ขณะที่ในส่วนของพรรคชาติพัฒนาจนถึงขณะนี้แกนนำพรรคยังไม่ได้รับคำตอบว่าจะได้รับการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยตามที่ได้เคยตกลงไว้
กับหัวหน้าพักพลังประชารัฐหรือไม่
หลังหัวหน้าพักนำรายชื่อของนายเทวัลลิปตะพันลบ
ไปมอบให้กับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมเหตุผลว่าเป็นข้อตกลงก่อนเข้าร่วมรัฐบาล
ล่าสุดได้รับคำตอบจากนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์
ที่ยอมรับว่าพักชาติพัฒนาอาจจะไม่ได้เก้าอี้

ซึ่งแก่นำพักยังฝากความหวังไว้
ที่นายกรัฐมนตรีจะพิจารณา
ขณะที่นายปียบุตรแสงกระหนกกุล

ทวงถามมาตรฐานกระบวนการยุติธรรม
พร้อมเปรียบเทียบไทม์ไลน์การรับพิจารณา

กรณีสอสอถือหุ้นในกิจการสื่อ
โดยหยิบยกกรณีของนายดอนประมัติวินัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และสี่รัฐมนตรีในรัฐบาลคอสช.
ก่อนยื่นคำร้องไปยังสารรัฐธรรมนูล

จึงรุ่งเรืองกิจที่รีบตัดสินคดี
พร้อมระบุกรณีของนายธนทร
ต่างจากคดีของ สี่สิบเอ็ด สสที่ถูกร้อง
ในสารรัฐธรรมนูลในขณะนี้
กรณีการถือหุ้นสื่อของคุณธนาธร

เมื่อเทียบกับกรณี สี่สิบเอ็ด สสนะครับไม่เหมือนกันจริงๆ

ไม่เหมือนกันตรงที่ว่ากรณีของคุณธนาธรนั้น
โอนหุ้นเรียบร้อยหมดแล้ว
ตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม สองพัน

ดังนั้นเมื่อตอนวันสมัครรับเลือกตั้ง
คุณธนาธรจึงไม่มีหุ้นอยู่ในสื่ออะไรอีกเลย
และวันที่เขาเป็นสอสอ
ก็ไม่มีการถือหุ้นสื่ออะไรอยู่ในมืออีกแล้ว
ในขณะที่กรณี สี่สิบเอ็ด สสนี้
วันที่สมัครก็ยังถือหุ้นอยู่

อาจารย์ประจำสาขาวิชาคณะรัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราชกล่าวว่า
มีโอกาสที่ สี่สิบเอ็ด สสจะถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราว
เหมือนนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เพราะลักษณะของการถือหุ้นใกล้เคียงกับอดีตผู้สมัคร
ที่ก่อนหน้านี้สารดีกามีคำพิพากษาเพิกถอนสิทธิ์ผู้สมัคร

ส่วนกรณีที่ สี่สิบเอ็ด สส ยื่นสารรัฐธรรมนูล
ขอคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่นั้นเชื่อว่า
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่สอสอทั้งสี่สิบเอ็ดคนจะได้รับการคุ้มครอง
และหาก สี่สิบเอ็ด สสต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
จะทำให้รัฐบาลเหลือเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
จะมีปัญหาต่อกิจกรรมทางการเมืองหลายอย่าง
มีรายงานว่าพักพลังประชารัฐ
เตรียมนำรายชื่อสอสอในฝั่งเจ็ดพักการเมืองฝ่ายค้าน
ที่เข้าข่ายถือหุ้นสื่อกว่า สามสิบ คน
ไปยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษดร
เพื่อดำเนินการส่งเรื่องให้สารพิจารณาภายในสัปดาห์หน้า
ในจำนวนนั้นมีแก่นำคนสำคัญของพักเพื่อไทยหลายคน
ทั้งนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์นายไพโรธโลสุนทร
และนายนิยมเวทกามารวมอยู่ด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน